เมื่อกี้พี่ผัดพูดเข้าไปนิดนึงว่าที่พิศนุโลก

รั่วลงมาที่อุโบสาราวัดอุโบสถวัด

ปรากฏว่าในในนี้นะคะที่วัดเอ่อวัดท่าลอนเนี่ย

ปรากฏว่ามีพระเขาเรียกว่าเป็นพบพระพุทธเจ้าปางนิพพาน
ก็คือนอนแล้วก็นอนอยู่ในโรงด้วย

ค่ะแต่อันนี้คือนอนอยู่ในโรง
แล้วพร้อมกันนั้นนอกจากจะนอนอยู่ในโรงแล้วเนี่ย

ตอนนี้เท้าอยู่บนศีรษะของคุณพี่พอดี
พี่ต้องเอาหัวหลบนิดนึงพี่จะเห็น

ก็เลยเป็นที่แบบว่าทุกคนอยากจะไป ไปดูไปกราบไหว้
เพราะว่าเป็นแปลกตาแปลกใจ

เขาก็คือแต่แล้วอยู่อย่างนี้มาร้อยสี่สิบเก้าปีนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพราะฝนตกน้ำรั่วเนี่ย

ก็คือที่วัดท่าลอกับวัดพระศรี
มหาธาตุวรวิหารนะคะ
ก็พระครูวินัยธรรมนัฐนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็บอกว่า

ทองสำริดคืออะไรเล่าสิรู้ไหมทองสำริด ก็ทองผสมก็เป็นทองสำริด
ทองผสมเออก็เออตอบดีตอบดี เออแล้วก็ เออเขาบอกว่า เป็นทองสำริดอะ ก็ทองสำริดอะค่ะ
พระพุทธรูปนี้นะคะไม่ปรากฏว่าสร้างเมื่อไหร่
แต่วัดนี้อยู่มาร้อยกว่าปีแล้ว

ก็คือประมาณต้นรัตนโกศิลป
หรือสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ
เขาบอกว่าทุกท่านทุกคนก็ไปกราบไหว้
เพราะว่าบอกว่าจะทำให้หมดทุกข์หมดสุข
หมดโรคหมดภัยแล้วก็การค้าขายร่ำรวย
แต่ไม่ได้ให้เรื่องความรักนะคะไม่มีนะคะ

แล้วก็เป็นพุทธประวัติที่มานาน
นอกจากนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมอยากไปเที่ยว
ที่นี่ก็ยังมีศิลปกรรมเก่า

เป็นปางนิพพานแล้วก็

แล้วเท้าก็โผล่ออกมาจากโรงด้วย

ยังไม่
ไม่รักเหรอ หนุ่มนี่พี่นะ